คุณผู้ชมคะมีเรื่องราวของที่จอดรถไปดูคลิปนี้กันดีกว่า
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะคะรถคันนี้เขาก็จอด

จะเข้าที่จอดรถฝั่งซ้ายอยู่ดีดีมีรถสีขาวมาทางขวาปาดฟู้
จอดเลย จอดเฉยเลยอะเดี๋ยวไปดูนะคะ
เฮ้ยจอดไปเถอะให้แม่วิ่งลงก่อนเดี๋ยวชิดฝั่งนี้แค่นั้นเอง

เออแล้ว ถ้าผม
เปิดรออยู่ไงครับ อ่าเดี๋ยวเข้าดิเดี๋ยวผมก็ไปเข้านู่น

ผมก็รออยู่อะ แล้วอย่ามาโดนตัวผมนะ มึงลงมาคุยกูนี่มามึงลง
มามามึงลงมาคุยกับกูได้ป่ะแล้วกูจะรู้ไหมว่ามึงจะเข้าอะ
ผมเปิดไฟอยู่อะ อ้าวมึงเปิดไฟกระพริบ
คุณผู้ชมคะถ้าจอดรถเปิดไฟกระพริบ
แล้วก็เตรียมที่จะจอดแบบที่จอดรถที่มันว่างอยู่อะ
เราก็ต้องรู้เนอะว่าคันนี้เขารอจอดอยู่เนอะ
เนี่ยมาทางขวาปาดฟืบไปจอดเลยอะแล้วยังจะมาด่าเขาด้วยนะ
คลิปนี้นะคะถูกโพสต์ในเพจควายหลุดถนน
แล้วก็มีข้อความว่าขอโทษที่ผมขับรถเบนท์ครับช่วยกันดูนิดนึงครับว่าใครผิด
ผมชิดซ้ายรอเข้าจอดต่อรถสีดำที่ผมชิดซ้ายรถที่ตามมาเขาจะได้ผ่านไปได้
แต่พอรถสีดำออกไปผมกำลังจะเข้าจอดตามคลิปเลยครับ
รถสีขาวมาทางขวาปาดฟื๊บจอดเลยครับนี่ครับ
แต่ก็ยังถือว่าเจ้าของคลิปเขาก็ใจเย็นนะคะสุดท้ายปลายทางเนี่ย
เขาก็ขับหนีไปนะเขาก็เออไม่อยากจะมีเรื่องมีราวเขาก็ขับไปไปจอดตรงอื่น
แต่มันก็สะท้อนให้เห็นว่าเอ๊ะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้
ก็เลยไปอีกสองล็อกก็จะมีที่จอด ใช่เขาก็เลยไปจอด
แต่ประเด็นคือเขาก็จอดรอจะจอดตรงนี้ไง
เราก็พยายามตามหาทั้งสองฝ่ายนะครับวันนี้
อะก็เป็นคลิปที่เกิดขึ้นนะครับเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่นะครับท่านผู้ชม